ที่ถือว่ามีฝีมือแล้วก็ไปค้าแข้งในยุโรป
แล้วยังถือว่าเป็นตัวอันตรายอยู่ค่ะ
ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดเตรียมแข่งขันฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
พบกับทีมชาติออสเตรเลียในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้
โดยได้เก็บตัวที่แคมป์กิเลนวัลเล่จังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากซ้อมเรียกความฟิตอย่างหนัก
ซึ่งหลังจากการประกาศชื่อของออสเตรเลีย ทางด้านหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยบอกว่า
แม้จะไม่มีชื่อของทิมเคฮิลแต่ก็ยังมีผู้เล่นรายอื่นๆ
ที่ค้าแข้งในต่างประเทศและอันตรายกว่าอยู่ในทีมอีกหลายคนค่ะ
ซึ่งทีมไทยเองนั้นก็ได้มองไปที่ทีมเป็นหลักมากกว่านะคะ
ว่าจะต้องทำงานอย่างเต็มที่ในสนามเพื่อตอบแทนแฟนบอล
ที่ไปให้กำลังใจในวันนั้นค่ะ
เคฮิลเองก็ เหมือนกับทางสมาคมออสเตรเลียให้เกียรติเฉย
คือจริงๆในเรื่องของความ ฟิตหรือว่า คือประสบการณ์มีอยู่แล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับน้องๆทุกคนไปเล่นค้าแข้งต่างประเทศยุโรปกันหมดแล้ว
ฉะนั้นสมาคมออสเตรเลียก็คงให้เกียรติแต่ตอนนี้ก็บาดเจ็บ
ตัวอื่นนะน่าจะอันตรายกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องดูเพราะว่า นักเตะที่มาจาก การค้าแข้งยุโรป

ซึ่งหลังจากเกมที่ไทยพบออสเตรเลียในศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ทีมชาติไทยจะมีคิวต่อนะคะ
ด้วยการลงเตะศึกซูซูกิคัพระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ